สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ ครับ ดังแม
แต่ฉันรู้สึกเป็นเกียรติจังเลย นะนี่ฉันเป็นเกียรติมากเลยที่นั่งอยู่ระหว่างคนดังทั้งสองคน
ไม่ใช่นี่นี่ คุณแม่ก็ดังคุณแม่ก็เรื่องอาร์มอ้อยไง
คุณดังกว่าแต่นี่เขาดังแบบว่าในโลกออนไลน
เรื่องอะไรครับดังในโลกออนไลน์เรื่องแบบว่า มีสติ๊กเกอร์
ดังในโลกอะไรแบบว่า อะไรนะอะไรราคาอะไร
นะอะไรไม่มีอะไรเท่านี้เหรออะไรวะดูสิ ให้ฟรียังคิดก่อน
ฟรีคิดก่อนเลยเออขอโทษทีให้ฟรีคิดก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้บริหาร
เอาอีกแล้วนะฮะ โอเคนะครับมาเรื่องแรกเลยนะครับเป็น เอาอีกแล้วเดี๋ยวโดนอีก
เรื่องที่เรียกว่าชั่วร้ายจริงจริงชั่วร้ายจริงนะฮะ
พ่อเลี้ยงสุดหื่นนะฮะไปเลยเถิดนะครับขืนใจลูกสาววัยสิบ
ขวบนะครับบอกว่าตัวเองนั้นอืมบอกว่าอารมณ์เนี่ย
พาไปนะฮะทำไมอะเมื่อวานนี้นะผู้สื่อข่าวได้มีการ
รายงานนะครับบอกว่าที่สพเมืองอุบลราชธานีนะครับ
ได้มีวิทยุนะจากหนึ่งเก้าหนึ่งราชธานีเนี่ยแจ้งเหตุมานะครับ
บอกว่ามีพ่อเลี้ยงเนี่ยไปข่มขืนนะครับเด็กสิบขวบนะฮะ
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของตัวเองภายในบ้านหนองว่านะฮะอยู่ที่อำเภอเมือง
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากได้รับการแจ้งเหตุคือได้มีการ
รายงานทางผู้บัญชาเนี่ยนะครับให้เดินทางไปนะครับซึ่งเอ่อ
หลังจากที่ไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้มีการไปตรวจสอบบ้านพักนะฮะ
ซึ่งเป็นบ้านพักชั้นเดียวภายในบ้านนะไปพบกับนางสาวก้อยนะฮะ
นามสมมุตินะฮะอายุสามสิบแปดปียืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
แล้วก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งนะฮะอายุแค่สิบขวบเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งเป็นลูกสาวอยู่ในการที่ตกใจกลัวแล้วก็ร้องไห้อยู่นะครับ
ก็เลยมีการสอบถามนางสาวก้อยเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับว่า
ช่วงค่ำหลังเลิกงานเนี่ยตัวเองนั้นเดินทางกลับมาถึงบ้าน
เพราะว่าลูกสาวนี่มีอาการปวดท้องแล้วก็อาเจียนนะฮะ
จึงได้มีการสอบถามว่าทำไมถึงปวดท้องลูกสาวก็ไม่ยอมตอบนะครับ
พร้อมกับร้องไห้ต่อไปนะครับเมื่อเค้นถามหนักเข้าก็เลยปรากฏว่า
ลูกสาวเนี่ยก็บอกว่าถูกนายบุญมีนะฮะสายเบาะอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ซึ่งเป็นสามีใหม่ของตัวเองเนี่ยไปล่วงละเมิดทางเพศนะฮะ
ข่มขืนนานกว่าสามเดือน โอ้โห ไม่ใช่ครั้งแรก สาม เดือน ไม่ใช่ นะฮะ
ทางตำรวจเอง ก็เลย ได้มีการ สอบถามนายบุญ มีนะฮะ นายบุญมีก็เลยให้รับได้รับมีการรับการสารภาพนะครับ อ๋อแต่ไม่ใช่พ่อของตัวเองใช่ไหมพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
ข่มขืนเด็กหญิงฟ้าเนี่ยจริงครั้งแรกนะฮะลงมือในบ้านร้างนะครับ
ห่างจากที่อยู่ปัจจุบันประมาณห้าร้อยเมตรจากนั้นก็ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศต่อนะฮะ
รวมต่อเนื่องมานะจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ
โดยนายบุญมีนะฮะได้มีการกล่าวอ้างว่าตนเองเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูนะฮะ
ก็เลยมีการกอดจูบหอมแก้มเด็กหญิงฟ้าแบบลูกสาว
แต่วันก่อนที่วันที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะครั้งแรกเลยตัวเองเนี่ย
ก็เรียกว่าอยู่ในสภาพการเมาสุราดื่มสุราด้วย
ก็เลยได้มีการข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงฟ้าเนี่ย
ไปหนึ่งไปหนึ่งครั้งนะฮะคือที่เหลือเองเนี่ยนะก็ไปลักษณะว่าใช้
พยายามใช้อวัยวะเนี่ยไปถูถ่ายอย่างเดียว

ก็ตามเนี่ยนะฮะก็ได้มีการส่งตัวเด็กหญิงฟ้าไปตรวจหาร่องรอยการถูกข่มขืน
ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ประสงค์ที่บนรัชธานี
ก่อนนัดให้ทีมสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำเด็กหญิงฟ้า
เพื่อดำเนินขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป

แต่ทุกวันนี้ข่าวอย่างนี้มันมีเยอะมหาศาลจริง

ส่วนใหญ่คือครอบครัวไปกันไม่ได้ก็จะต้องมีการแต่งงานครอบครัวใหม่นั่นแหละ

นี่ดีนะยังไม่ใช่เป็นแบบว่าพ่อลูกจริงนะ

พ่อเลี้ยงก็คือยังไม่ใช่จริงนะก็ยังโอเคหน่อยนะ
ธุรกิจหนึ่งที่ตอนนี้โตเติบโตอย่างรวดเร็ว
แล้วก็บอกว่าเป็นธุรกิจในอนาคตคือธุรกิจออนไลน์
บางคนเนี่ยตั้งตัวได้จากธุรกิจออนไลน์บางคนเนี่ยรวยเป็นร้อยล้านจากธุรกิจออนไลน์
เมื่อวานนี้นะครับผู้สื่อข่าวรายว่ากรมสรรพากรเนี่ยเขาได้เปิด
รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มประมวลรัษฎากร
เพื่อรองรับระบบภาษีแล้วก็เอกสารธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส
ตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์

เขาบอกว่าได้มีการกำหนดให้สถาบันการเงิน
แล้วก็ผู้ให้บริการการเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
รายงานข้อมูลของบุคคลที่มีธุรกรรมลักษณะพิเศษ

คือคนไหนที่มียอดรายรับรายจ่าย
ยอดเงินเข้าเงินออกสูงสูงผิดปกติสูงเกินมาตรฐาน
เขาจะขอตรวจสอบทั้งหมดนะฮะ
เพื่อเป็นประโยชน์ในการจัดเก็บภาษี

ฝากหรือรับโอนเงินทุกบัญชีรวมกันนะปีหนึ่ง สามพัน ครั้ง

หรือรับโอนเงินรวมกันปีละสองร้อยครั้งรวมยอดรวมสองล้านบาทขึ้นไปเนี่ย

หลังจากที่มีการเผยแพร่นะฮะร่างกฎหมายนี้ออกไปเนี่ย
ในโลกออนไลน์ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
นโยบายรูปแบบนี้จะส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือเปล่า
เพราะทุกวันนี้คนก็ซื้อขายของกันทางออนไลน์เกือบหมดแล้ว
ในเรื่องของการตรวจสอบภาษีโดยเฉพาะร้านค้าที่มียอดขายสูงเนี่ย
ซึ่งมีทั้งคนเห็นด้วยกับเรื่องนี้
กับคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เหมือนกันว่าเฮ้ย
เขาก็ทำมาหากินแบบสุจริตน่ะ

แล้วก็ทุกคนเนี่ยมองว่าเสียภาษีเนี่ยเป็นหน้าที่ของทุกคนที่มีรายได้อยู่แล้ว
จึงไม่แปลกที่กรมสรรพากรเขาจะมีนโยบายออกมา

เป็นการสร้างภาระให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือเปล่า

ก็เป็นการที่แบบจะต้องสร้างตัวตนในออนไลน์

อย่างไรก็ดีนะฮะคงต้องติดตามกันต่อไปว่า
ร่างกฎหมายฉบับนี้จะออกมาเป็นยังไง
แล้วก็จะมีการปรับแก้ไขเนื้อหาของร่างกฎหมายเนี่ย
จะเป็นยังไงเพราะว่าเขายังอยู่ในช่วงรับฟัง
ความคิดเห็นจนถึงสิบห้าเมษายนนี้

นะฮะ คุณม้าครับ
คลิปสาวนั่งฝากระโปรงแท็กซี่มันคืออะไรครับ

ครับผม
แล้วค่ะจากกรณีที่โลกออนไลน์เนี่ยนะครับ
โพสต์คลิปนะแล้วก็ข้อความระบุว่า
เหตุเกิดที่แยกทางเรียบทางด่วนนะฮะตรงพระรามเก้าเนี่ย
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งรถจักรยาน
ขี่รถจักรยานยนต์มาก็ขี่มาอย่างนี้ขี่มาก็ตามแท็กซี่มา

ก็จอดปั๊บเนี่ยนางก็วิ่งลงไปแล้วก็
ตบประตูไอ้กระจกบอกว่าให้เปิดประตูให้เปิดประตูเดี๋ยวนี้

ไม่ยอมเปิดให้พอไม่ยอมเปิดให้ปั๊บนางก็กระโดดขึ้นไปเลยนี่ดูคลิปเลย

นางกระโดดขึ้นไปเลยมีอะไรไหม

ขับไปจนกระทั่งเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
เกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะเดี๋ยวดูเอาเลยสิคะ

แท็กซี่ก็ขับไปนางก็เกาะอยู่อย่างนั้นไม่ยอมลง

แล้วนางไปอยู่ขึ้นไปนานเหมือนกันนะ

แท็กซี่ไปชนตรงถนนพระรามเก้าค่ะ
ก็แต่ว่าก็ไม่ลงจากรถมาอีกนะ
แท็กซี่ไปชนนะก็ไม่ลงไปอีกซึ่ง

โทรศัพท์คุณนี่ไม่ปิดเสียงนี่นะ
ไม่ใช่นาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุก

สรุปอยู่บนรถแล้วไม่ใช่

พระรามเก้า เหตุการณ์เกิดวันที่สี่เมษายน

เห็นกันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับ

เสร็จแล้วก็พยายามที่จะเปิดประตูแท็กซี่ก็ไม่ให้เปิดผลปรากฏว่านางก็กระโดดขึ้นไปเลยพอกระโดดขึ้นไปเสร็จปั๊บเนี่ยนะ แท็กซี่ก็ขับไปไกล
แล้วก็จนกระทั่งแบบว่าไปชนแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้น

ก็มาดูก็ระบุว่ามันเป็น
ความประมาทร่วมนะครับ

ของตัวเองกันไปส่วนประเด็นนั่นก็คือว่า

คือภรรยาของ

รู้ว่าผัวตัวเองไปมีเมียน้อย
ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง

ใช่จนเจอเจอเสร็จแล้วก็
นางก็บอกว่านี่ไม่เปิดประตูนะ

ประมาทร่วมระหว่างคนขับแท็กซี่กับเมียตัว เอง ไม่ได้หมายความประมาทร่วมระหว่าง กับเมียตัวเอง
คู่กรณีไม่ใช่ใช่ก็ดังนั้น

แต่อีผัวหนีไปแล้วอีเมียก็เลยต้องจ่าย

นางนอนแบบนอนเหมือนกับนอนอยู่บนเตียงนอนนะนะ

จากคิดดูพระรามเก้ารถเยอะอะ

อย่างนี้นะ ไม่เคย ใจสิ คุณแม่เคยทำอย่างนี้กับผู้ชายไหม

ใครกระทำ กระทำมดดำมาเหรอ โอ้ ใครก็ไม่มี ผู้ชายไง ใช่

หม้อฉี่ โอ้ my god บ้าแล้วใครไปกิน

ดีดีที่เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นที่ประเทศไทย

โอ้โห เดี๋ยวนี้คุณตกใจง่ายเนาะดูโอ้อะไรอะไร
ดีแล้วจะอ่านข่าวเบาคุณจะไม่ต้องตกใจ ดีจัง
เจ้าของร้านบะหมี่ตรงเป๋ยนะฮะแห่งหนึ่งในเมืองไหโขมณฑลไหหนานไหหลำเนี่ยแหละ
เอาง่ายทางใต้ของประเทศจีนเนี่ย
พบว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาน้ำสต๊อกเนื้อของร้านเนี่ย
เอ๊ะทำไมกลิ่นมันแปลก

เราก็ต้มสูตรมาตั้งหลายปีทำไมมันก็ไม่เคยมีกลิ่นอย่างนี้

เขาก็ชิมเพราะทั้งร้านก็ต้องกินเพราะร้านนี้ขายดีมาก

ก็มีบางอย่างไม่ปกติเกิดขึ้นแน่นอน
ในที่สุดก็ตัดสินใจไปซื้อกล้องวงจรปิดเนี่ยมาติดตั้งไว้ที่ร้าน
โอ้โห วันแรกเท่านั้นแหละถึงกับอึ้งคุณ

ช่วงเช้ามืดของวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม

ถูกกล้องวงจรปิดเห็นภาพชายคนหนึ่งเนี่ย
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านบะหมี่เหมือนกันตรงเปิดเหมือนกันเนี่ย
ในร้าน แอนเด่นเนี่ยถอดกางเกงออกแล้วก็ นี่ถอดแล้วถอดแล้ว
หม้อน้ำสต๊อกน้ำสต๊อก นอกจากนั้นก็ยังใส่บางอย่าง นี่ไง เอาฝาปิดด้วย
ฝาหม้อปิดไปด้วย เห็นไหมล่ะฉี่ใส่แล้วก็ใส่บางอย่างเข้าไปในน้ำสต๊อกอีกใบหนึ่ง
ซึ่งตรวจสอบนอกจาก ฉี่แล้ว ที่ใส่ ไปนั้น คืออะไร คุณรู้ไหม 已经通知了，人员材料 已经做了， 然后我们看看 依照 那个 哪条 那个依照。 อะไรครับ
อุจจาระ จริงหรือเปล่าป้า ขายดีนักใช่ไหม ฉี่ปุ๊บใส่อุจจาระ
ระบุว่าเจ้าของร้านบะหมี่ที่ก่อเหตุเนี่ยถูก ตำรวจจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ백수십육그리고전에는이사십, 이사십육입니다.
ในเวลาต่อมาโดยเจ้าหน้าที่กล่าวว่าชายที่ก่อเหตุเนี่ยอิจฉา
ที่ร้านตัวเองเนี่ยขายของไม่ดีเท่ากับเขา ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเนื่องจากร้านนั้นน่ะ
ขายเท่าไหร่ก็หมดมีเท่าไหร่ก็หมดชาวบ้านนี้มากันเต็มไปหมด
วิธีที่คิดได้อย่างดีที่สุดคือเอาปัสสาวะกับอุจจาระไปใส่ซะ
เผื่อคนจะได้ไม่เข้ามา บ้า มันก็ควรจะต้องพัฒนารสชาติของมันให้แบบ น่ากลัวเนอะ
พี่ไปจีนบ่อย ไอ้ย่าไอ้จ้าอ้วนไม่กินของริมถนน
ว่าครึ่งหลาว ลือระวังไว้เถอะ โทรศัพท์ นั่นไง น่ากลัวเนอะ หรือว่า

ซามมากคิดได้ไงจริงอันนี้
ต่ำซามนี่ข่าวแรกก็ต่ำซามแล้วแบบว่าข่มขืนเด็กอายุสิบขวบ
ปัสสาวะก็หนักพอแล้วก็แบบว่า สามสี่ วันเจ้าของร้านเขาพยายามเอ๊ะ
เราใส่อะไรผิดไปหรือเปล่าหมูเน่าหรือเปล่าไก่เน่าหรือเปล่า
แสดงว่ามันหลายวัน มันเป็นปัสสาวะอย่างเดียว
เป็นอย่างนี้สองสามวันเลย สองสามวันถึง และไอ้คนที่มานั่งกิน กินไปแล้วอะ ก็กินไปแล้ว ก็ใช่อะ
แล้วร้านนั้นกลายเป็นร้านที่ขายดีที่สุด
แล้วคุณคิดดูว่าหลังจากนี้คนที่เคยมากิน
เป็นร้านขายดีของไหลำอะแล้วคุณคิดดูเองแล้วกันว่า
ไอ้พวกที่มากินแล้วร้านขายดีร้านขึ้นชื่อ
เพราะว่าในระแวกนั้นไม่มีร้านไหนขายดีเท่าร้านนี้
หมายความว่าต่อไปนี้ถ้าไม่มีขี้ของแต่คนนี้ก็จะไม่

แล้วน้ำสต๊อกเนี่ยมันใช้ทั้งร้านอะ

ก็คือน้ำทุกถ้วยก็มีส่วนผสมเจือจาง

แล้วเขามีตรงพอลงมานะ
มันมีตึกแถวอันหนึ่งที่ขายสาระเป๋า

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไอ้คนขายสาระเป๋าอะ

ซึ่งแบบอร่อยมากคนกินกันสุดฤทธิ์เลย

ร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับขายพวกขนมขบเคี้ยว

แต่เราโชคดีที่เราไม่เคยไปกินเพราะอะไรรู้ไหมมันต่อคิวยาว
ตอนหลังทำไปทำมาถึงรู้ว่าอ๋อใช้

เอาแบบใช่ไหม คงประมาณนั้น
ไอ้คนที่บางทีก็ไปเอาเด็กที่ทำแท้งอะไรอย่างนี้มาทำ

คุณแม่ถ้าขายดีแล้วกี่วันถึงจะรู้เนี่ย
จับเพราะว่าคนมันตายคนมันแบบว่าคนมันไม่ทำหายไปไหน

มาเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรียกว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
คือมีมือปืนหญิงคนหนึ่งเนี่ยเขากราดไปยิงยูทูป
เป็นสำนักงานของ YouTube นะฮะซึ่งผู้หญิงคนนี้

คือทางสำนักงานข่าวนะครับ

ที่สำนักงานใหญ่นะฮะของบริษัทยูทูป
ไซต์ให้บริการเผยแพร่คลิปวิดีโอรายใหญ่ของโลก
ในเมืองซันบรูโนคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
โดยเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสักเที่ยงครึ่ง
ของวันที่สามเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

โดนคมกระสุนสามรายด้วยกัน
ส่วนมือปืนหญิงก็ยิงตัวเองเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ

ใช่ครับซึ่งทางเว็บไซต์มิลเลอร์ได้มีการเปิดเผย
บอกว่ามีการเปิดเผยชื่อมือปืนหญิงแล้วนะครับ
ซึ่งผู้ก่อเหตุร้ายในครั้งนี้นะครับ
ชื่อว่านางสาวนาชิมอักแดม

ซึ่งเธอเนี่ยนะครับเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิสัตว์นะครับ
ที่ได้เซ็นเซอร์บัญชีในการใช้งานของเธอ

โดยก่อนหน้านี้นะฮะอาร์คแดมนั้นเคยถ่ายรูปของเธอเองนะครับ
ในระหว่างการรณรงค์ของกลุ่มพิทักษัตริย์ชื่อดัง

เกี่ยวกับการใช้หมู
มาเป็นสัตว์ทดลองด้านการทหารของอเมริกานะฮะในปี สองพันห้าร้อย
อักแดมนั้นนะฮะเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิสัตว์นะฮะ
ซึ่งเป็นที่รู้จักและก็มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด
ในชุมชนชาวเปอร์เซียนะฮะชาวตุรกี
ขณะที่อักแดมนั้นนะฮะยังได้เคยออกมาแสดงความเสียใจ
มีคนเข้ามาดูจำนวนมากอีกทั้งเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมา
แดมนั้นได้มีการโพสต์รูปถ่ายนะฮะ
ขณะที่เธอนั้นยืนถือป้ายมีข้อความในนั้นนะครับว่า
โปรโมทความโง่เง่าการแบ่งแยกและยับยั้งข้อเท็จจริงนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้มีรายงานถึงสาเหตุที่มือปืนหญิงรายนี้มากราดยิง
ตอนแรกคิดว่าเธอจะมาแก้แค้นมายิงแฟนหนุ่มของเธอซึ่งอยู่ที่นั่น

แต่ตอนหลังได้มีการเช็คอีกทีนึงไม่ใช่
คนนั้นก็ไม่ใช่แฟนเธอแต่เธอโกรธเธอก็เลยมายิง
โกรธที่โดนเซ็นเซอร์เนี่ย ถูกต้องนะครับ น่ากลัวน่ากลัว
ใช่เป็นอะไรก็ไม่รู้นี่เนี่ยทุกข่าวเลยนะดูแล้วมาฟังแล้วก็หดหูไปหมดเลย
นี้นี่ก็น่ากลัวพอสมควรกันเลยนะเกี่ยวกับเรื่องถุงยางอนามัย

เราคงชินนะเรา น่ากลัวยังไงอะ
มันพิเลนกันนะสิคนอเมริกันเนี่ยนะ
นี่แหละเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองในสหรัฐ
ให้เฝ้าดูระวังไอ้พวกเด็กวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ย
มันชอบทำพิเลนมันเล่นพิเลน
มันเอาถุงยางอนามัยเนี่ยนะเขาเรียกว่าคอนดอม

ก็คือฮืดเข้าไปเนี่ยทางจมูกแล้วให้มันออกมาทางปากอะ

คนนองแล้วก็เป็นแบบว่าเท่สุดไงในสื่อออนไลน์

ตั้งแต่ในปีห้าหกเนี่ยนะคะ

คุณดูสิอุบาทการีมากเลย อุบัติการีว่ะ เอ้ย
มันเป็นสื่อที่แบบว่าตลอดจนกลุ่มแพทย์
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการศึกษาเนี่ยนะ

อาจจะกลายเป็นเทรนด์ที่มีคนทำตามกัน
สตีเฟนเอริคิวผู้เชี่ยวชาญทางด้านการศึกษาในสหรัฐ
ชี้ว่าทุกวันนี้พวกหนุ่มสาวมันก็ทำอะไรทุกอย่าง

แค่นั้นน่ะยอดวิวแค่นี้
แล้วก็ตัวเลขผู้กดติดตาม
ซึ่งดังนั้นพ่อแม่จึงต้องมีส่วนที่จะเฝ้าจับตา
จับตาดูไอ้พวกเด็กนรกนี่มันก็จะกะไร

เข้าใจคำนี้มันจะยอมเชื่อฟังไหม
ซึ่งเด็กพวกนี้มันมองหาบางสิ่งบางอย่าง
ที่เรียกว่าท้าทายบนโลกออนไลน์
คุณคิดดูสิแล้วก็เรียนแบบไอ้สิ่งต่างเหล่านี้
อืม ทางด้านนะฮะ

โอ้ทีมงานโทรศัพท์มันติดขึ้นมา
ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยก็แปลกเพราะว่า
ต่อให้เราเนี่ยนะคะดึงถุงยางอนามัยเนี่ยนะฮะ
จากจมูกเนี่ยนะลอดเข้าไปตรงช่องปาก
แล้วหลุดออกมาได้เนี่ยนะเหมือนเป็นการสูดเข้าไปเนี่ย
มันจะให้ทำความรู้สึกว่ามันไม่สบาย
มันอึดอัดเข้าใจคำนี้ไหมแล้วก็เจ็บปวดอย่างที่สุดด้วย
มันคุ้มไหมถามจริงๆที่จะทำสิ่งเหล่านี้
เพื่อที่ให้ยอดไลค์ยอดวิวของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้น
มันพิเลนอะคนเรานี่มันแบบ
โอ้ยทำไมมันแย่มากเลย
ของมดดำ ของมดดำไม่ได้เข้าทางจมูกเข้าทางปากเลย ไม่
ของมดดำนี่เขาไม่ใช่แบบว่าเขาไม่ได้เป็นแบบคอนดอม
Deep Throat ใช่ไหม ปุ๊บหายไปเลย ไม่
มันบลุ๊บหลุดเข้าไปในคอเอง
ดิฟ
ช่วงหน้าตอนนี้ละครช่อง๓

โดยเฉพาะบุเภสันนิวาสแต่คราวนี้อีกกี่ตอนจบเนี่ย

อีก๓ตอนจบละครที่จะต่อจากบุภเพ

หนึ่งด้าวฟ้าเดียว
เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้สู้
ว่ามันเป็นปรากฏการณ์เป็นปรากฏการณ์ที่มี

เรตติ้งกับนาคีมาแล้ว

ดี๋ยวกลับมา หนึ่งไปค่ะ กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ

พี่หมื่นกับแม่หญิง ใช่ไหม
นอนกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เหรอ?

พอมันพอมันดังถึงขนาดนี้นะ
มันก็จะต้องมีเรื่องเข้ามาแบบว่า

สารแนน่ะ

ผมอยู่ว่าทำไม

ว่าทำไมไม่ใส่ชุดชั้นในมาถ่ายรายการสด
ก็ไม่รู้ มันร้อนมาก

กับเพื่อนร่วมงานนี้ยังไม่แบบว่า วางมือเลยนะ

ฉันจะอ่านข่าว โอเค

ฉันแพง
นะ เออฉันแพง

ทำให้ข่าวเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลย
สำหรับพระเอกหนุ่มโป๊ปเนี่ยนะคะ

ที่ล่าสุดเนี่ยเจอพิษข่าวแล้วนะ

เคยทำให้พนักงานสาวธนาคารทองเออนะฮะ

จะออกจากวงการนี้อีกด้วยนะฮะ
จนทำให้เหล่าแฟนคลับนี่ก็เรียกว่าตกใจกันยกใหญ่กันเลยทีเดียว
ล่าสุดวันที่สามเมษายนนี้ค่ะ หนุ่มโป๊ปเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงเลยนะ

รู้สึกว่าแย่นิดหน่อยครับ
รู้สึกว่าเขาไม่น่าที่จะทำอะไรแบบนี้เลย
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วก็สาวแบงค์เนี่ยก็มีคุยบ้าง
เวลาไปธนาคารสอบถามรายละเอียดอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าไลน์ไม่มีหัวเราะด้วยนะ

ผมชินซะแล้วครับผมรู้สึกเฉยไปแล้วล่ะ

ส่วนที่มีข่าวบอกมาว่าจะออกจากนอกวงการ

นี่ก็ไอ้เร่งอย่างนี้สิ
เขาต้องเขียนช่องลอนน่ะ

พยายามดูแลตัวเองให้ชีวิตดีที่สุดนะ
ถ้าจะทำยิ่งไปกว่านี้ก็จะต้องให้ตนไปบวชซะเลยดีไหม
นะถ้าจะอ้างว่าตัว ขึ้นมาไม่ใช่เรื่องจริงอะไรต่ออะไรต่างๆ

ถ้าเป็นจริงเนี่ยนะ เอางี้ดิเปิดหน้ามาคุยกันเลย
ให้ชัดเลยไม่ต้องเป็นนักเลงคีย์บอร์ดเข้าใจคำนี้ไหม
เอาล่ะค่ะเรื่องก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าต้องขอบอกนะยิ่งกว่าชีวิตจริงนะหนุ่มโป๊ป
แต่ที่แน่นะคืนนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่ากำลังระเบิดระบือกันเลยนะคะ
กับพี่เดชนะฮะแล้วก็แม่หญิงการะเกดนี่นะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าทำให้วันนี้จะเป็นวันที่
เรื่องของวันแต่งงาน เรียกว่าชุดแม่หญิงเนี่ยนะ
เขาจะแบบว่าจัดเต็มแบบว่าสุดกันเลยครบเลยทั้งชุดเครื่องครบเคราวเลยนะ
สมฐานะสะพ้ายเรือนออกยานะฮะ
แล้วก็ยังขยี้ให้มันฟินกระจุยกระจายไปอีกเลยนะ

พอเขาจะซัดน้ำไปที่บ่าวสาวเนี่ย
พวกแบบว่าอีนางเล็กเนี่ย

เขาเรียกว่าทำให้ดัน
ให้ใกล้กันให้ชิดกันอย่างนี้เป็นต้น

นานเราจะมีละครที่แบบเป็น ประวัติศาสตร์ปรากฏการณ์

ก็จะเป็นหนึ่งด้าวฟ้าเดียวกันเนี่ย

เรื่องจากประวัติศาสตร์เกิดขึ้นแล้วกับ

วันนี้ก็ไม่ถึงกับกดดันขนาดนั้นหรอก
คือมันก็แอบมีนิดนึงเหมือนกันนะ
แต่เราก็เชื่อว่ามันไม่มีทางจะไปสู้อะไรเขาได้หรอก

เลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน

เรื่องของขันทีเนี่ยมันไม่ได้เริ่มมาจากที่เมืองจีนนะ
เรื่องของขันทีเริ่มมาจากตุรกี

ฟ้าเดียวเนี่ยจะเป็นอายุทยาตอนปลายแล้ว
เพราะว่าไอ้บุภเพจะเป็นอายุทยาตอนต้น

ใครที่ยังอินก็อยู่ก็สามารถดูเรื่องนี้ได้

ก็ไม่ได้กังวลอะไรก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
เราค่อนข้างจะมั่นใจว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้แย่
แล้วก็ดีไม่แพ้กันแน่นอนเรา

แต่ละคนมีมาตรฐานความชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว

จะเสียกรุง ของพระนารายณ์นี่ก็ยังต้นๆอยู่คือปราสาททองบ้าน
ภูหลวงก็จะเป็น อืม เข้าใจ
นะฮะ เป็นเรื่องจริงไหม เรื่องจริงสิก็ในประวัติศาสตร์เลย ก็เรื่องนี้เรื่องอิง
ประวัติ ศาสตร์ เรื่องนี้แฟนเก่าคุณแม่ก็เล่นพี่อ้ำอธิชาติไง เล่นเรื่องเดียวกันเนี่ยพระเจ้า เหรอเล่นเรื่องอะไร อ๋อเหรอ เป็น อะไรนี่

มาก คุณหนุ่มอ่านข่าวค่ะ

พูดถึงบุภเพนิดนึงคือ

เขาบอกบุภเพเนี่ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์

ริงอะไรอย่างเงี้เพราะฉะนั้นละครที่เรื่องที่จะมาต่อเนี่ย
ก็ไม่ได้น่าจะไม่มีความกังวลใจอะไร

แทงอย่างนี้ กับยาย่า

ถูกไหมฮะที่เราเองก็ได้มีการอ่านข่าวไป

วันก็ปรากฏมีทางหนังสือฉบับหนึ่งหรือว่าอะไรสักอย่างในเว็บไซต์
ลงมาบอกว่ามือที่สามเนี่ยก็คือเคนพอสคนนี้

แถมยังบอกว่าเคนพอสเนี่ยนะฮะได้มีการโพสต์ในไอจี
ผมจะเป็นคนดูแลคุณยาย่าแทนเองนะครับ อ่า
คือนางก็คือนางพูดไปเนี่ยประมาณว่า

นาง เหมือนกับเสนอตัวอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นน่ะ ก็ใช่อะสิตัวจริงยิ่งหล่อ

มีภาพถอด
ค่ะห้าสี่สามปั๊บ มาภาพห้า ดู อะดู โอ้ my god ไหนบอกจะไม่มีผัวแล้ว

ไม่ได้ไม่ได้พูดฉันเพียงแต่ว่าแค่เห็นรูปร่างรูปลักษณ์ฉันก็โอ้ my god แล้วผิดตรงไหนอะ
โอเคไหมคะ โอ้ยิ่งกว่าโอเคอีกจะบ้าแล้วอีนี่ไอ้ดำ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
พอเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีหนังสือฉบับหนึ่งหรือเว็บไซต์ฉบับหนึ่งเนี่ย
เว็บหนึ่งเนี่ยได้มีการลงมาบอกว่า
เขาไปนั่งเฝ้าคุณยาย่าอยู่ที่กองถ่ายหลังโฆษณา
แต่ยายาเขาออกมาพูดแล้วเขาไม่รู้จัก
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยคนก็ประโคมข่าวแล้ว
เขาเนี่ยเป็นมือที่สามแน่สื่อก็ไปสัมภาษณ์ยาย่า
ยาย่าก็บอกว่าไม่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้เลย
ไม่เคยเจอกันมาก่อนทำไมก็ถึงไม่ออกมาพูดสักทีว่าเราไม่รู้จักกันจริง
นึกออกไหมฮะผู้ชายคนนี้เนี่ยคือเคนพอสเนี่ยก็ไม่ยอมออกมาพูดสักที
หลังจากนั้นผมก็ได้มีการพูดคุยกับเขาได้มีการสัมภาษณ์เขา
เขาก็บอกว่าพี่ครับผมจะบอกแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ
ผมเองถ้าเกิดแฟนคลับคุณยาย่าเนี่ยมีสิบล้านคนผมคือหนึ่งในสิบล้านคนนั้น

ผมไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงผมไม่ได้เป็นไฮโซเขาบอกเขาไม่ได้เป็นไฮโซ
แต่ผมมีความชื่นชอบคุณยาย่าแล้วผมก็ลงไปเหมือนกับลงเล่นเหมือนกับที่แบบ
เหมือนผู้ชายคนหนึ่งแบบ ผู้ชายคนหนึ่งเด็กชอบชอบดารา
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากที่มีข่าวเกิดขึ้นผมก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
และการที่เขาไม่ออกมาพูดออกมาพูดช้าเกินไปเนี่ย
เป็นเพราะว่าช่วงนั้นเขาซ้อมดาบอยู่ เขาซ้อมดาบแล้วการฟันดาบเนี่ยมันต้องมีสมาธิในการฝึก ซ้อม อ๋อ ถูก
เขาก็เลยไม่ได้อ่านข่าวพอหลังจากนั้นเขาก็มาเห็นอ้าวเขาก็ตกใจว่า
มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงทำไมคนมาด่าเขาทำไมเขาก็บอกว่าไป
เขาก็เลยลงบอกว่าใจเย็นนะครับมันไม่ได้มีอะไรเลยครับ
ผมนี่เสร็จปุ๊บเขาไปออกงานวันที่หนึ่ง คนที่ติดต่อเข้าไปออกงานนะ
ถ้าที่ผมคุยนะฮะไม่ได้ออกตัวแทนเขานะคนที่ติดต่อเขาไปออกงานเนี่ย
บอกเขาว่าวันนี้ที่มาวันที่หนึ่งนี้ไม่ต้องพูดเรื่องข่าวยาย่านะ
ไม่มีใครมาสัมภาษณ์เรื่องนี้คนเดียวกันที่ติดต่อไปเนี่ย
บอกพวกสื่อมวลชนบอกว่าสัมภาษณ์ได้ทุกเรื่อง
สื่อมวลชนก็ไปถึงวันที่หนึ่งก็เอาไมค์ไปจ่อเลยบอกขอสัมภาษณ์เรื่องยาย่าหน่อย
เขาก็บอกว่าพอดีว่าผมยังไม่ทราบเรื่องที่ผมขออนุญาตผมไม่สะดวกสัมภาษณ์ในวันนี้ครับ

แล้วเขาก็พูดว่าเดี๋ยวเขาจะพูดเรื่องนี้ตั้งใจจะพูดเรื่องนี้ในวันที่สี่
ก็เลยคิดว่าเออไม่อยากจะผิดคำพูด เขาก็เลยคิดว่าจะไปพูดวันที่สี่
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เขาก็เดินทางมาที่ช่องสามมาคุยกับผมในรายการรายการหนึ่งนะฮะ
เสร็จปุ๊บผมชอบคำพูดเขาคำหนึ่ง เขาพูดกับผมว่าวันนี้ที่เขาเดินมาสัมภาษณ์
ผมก็ถามว่าวันนี้วันที่สามเองยังไม่ใช่วันที่สี่แล้วคุณจะมาพูดทำไมวันนี้
เขาบอกว่าวันนี้ผมเดินมาที่ช่องสามเนี่ยเพราะช่องสามมันคือบ้านของคุณยาย่า
ถ้าผมจะต้องเดินมาขอโทษใครสักคนหนึ่งผมควรต้องเดินมาขอโทษเขาถึงบ้าน

เขาก็เดินมาในบ้านคือช่องสามแล้วก็มายกมือไหว้ขอโทษว่า
ผมขอโทษที่ผมเนี่ยออกมาพูดช้าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คุณยาย่า
หรือทางบ้านหรือว่าใครเสียความรู้สึกกับผมหรือว่าเสียหายกับผมอะไรอย่างนี้
ผมไม่ได้ตั้งใจแต่วันนี้ที่ผมมาที่เนี่ยผมแค่อยากจะมาในบ้านของคุณยาย่าแล้วมาขอโทษ

เขาอยู่ที่ไหนเขาไปซ้อมที่ไหนอะ

คุณธัญญาคุณยาย่าแกก็น่ารักนะ

ถ้าเราไปมองแบบนั้นอะไรอย่างนี้แกก็น่ารัก

น้องยาย่าไม่เอาคุณแม่มาเอาเนอะ

ไหม ผมขำมากคนหลังจากที่ที่ เอาคุณแม่ก็เอาเหรอ ไม่เอาไม่เอาเล่น
ที่ตอนคนนี้เขาออกมาพูดเนี่ยเคนพอสออกมาพูดเนี่ย

มีอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าก็ดีไม่ใช่เหรอ
ที่ทำให้ณเดชน์ออกมาบอกรักยายาได้

เดี๋ยวไปดูในไอจีเขาเออนะ
ดูดีดูดี ก็จบไปแล้วนะจบ

ตัวจริงหล่อไหม เป็นในแบบอยู่แล้ว ก็หน้าตาดีนะ

แล้วทำไมคุณถึงไม่ออกมาพูดตั้งแต่แรกว่าคุณ ไม่ใช่เขาตอบว่าไงรู้ไหมเออ
เขาบอกว่าพี่ครับผมไม่ใช่ดารา
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องจัดการวิธีแบบนี้ยังไง

อย่าไปวุ่นวายทำให้เขาแบบว่าปวดหัวเลยขอร้อง

เขาน่าจะมีแบบเป็นผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ

ใช่ถามว่ามันก็ไม่ผิดเพราะว่า คนนี้สิมา น้ำฟ้าน้ำเต้าหู้ โอ้ย ยอดวิวสูงนะ หลายแสนแล้วนะนี่เป็นหลายแสน หลายแสนแล้วนะแค่แค่แฟนคลับพี่หนุ่มก็ครึ่งแล้วอะ ฟ้าน้ำเต้าหู้ เอ็ม วี แสนสิหลายแสนสิเท่าไหร่แล้วยอดวิวอ๋อเหรอ
นี่ผมลืมเมาส์คือผมอะไม่รู้ว่าไม่เห็นหรือเปล่าผมลืมเมาส์
ผมก็เคยสัมภาษณ์เขาวันหนึ่งนะแล้วผมเขาแบบปกร่างอย่างนี้
เขาก็ปัดปัดปัดอย่างเงี้ถ่ายปัดปัดปัดปัดอย่างเงี้ย
พูดไปปัดไป เออปัดไปปัดผมรำคาญมากเลย
เสร็จปุ๊บอีกวันนึงเขาก็มาออกใหม่ผมบอกวันนั้นเขารวบผมมา
ผมบอกคุณฟ้าคุณรวบผมแบบนี้คุณดูสวยดีกว่าปล่อยผมตั้งเยอะเลยเนอะอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่นั้นต้นมาจนวันนี้นะเป็นเดือนนะผมไม่เคยเห็นแกแกะผมอีกเลย
โต้งยังไม่ได้ลงไอจีให้เลยนะ

เดี๋ยวนี้ข่าวนี้มักจะเกิดขึ้นในเพจเนาะ

เดิมทีเนี่ยเป๊กเป็นคนที่ดูแลโพสต์เอง

พื้นที่ส่วนตัวระหว่างเป๊กกับแฟนคลับเท่านั้นนะ

กลายเป็นแบบว่าของการตลาด

คนก็จะไปซื้อโฆษณาไปซื้ออะไรของแบบว่า

พร้อมทั้งขอร้องให้แอดมินเปิดเพจแยกออกไปดีกว่า

ทางแอดมินเพจของเป๊กผลิตโชคเนี่ย

เรียนว่าเพจเป๊กผลิตเนี่ยเป็นของเฮียเหมือนเดิมทุกประการ

เข้ามาช่วยอัปเดตข่าวสารเรื่องงานเท่านั้น

จนกระทั่งทางฝ่ายของแอดมินเนี่ยถอนตัวแล้วก็ทำอาเขาใหม่
แล้วก็มีการขอโทษแฟนคลับกันนะฮะ
แฟนคลับของเป๊กก็เขาบอกว่าก็มีการโพสต์

ถูกต้องครับซาร่าแย้มมีรักใหม่โบ้ยถามไหม
เรื่องแชทหลุดสาวปริศนาเองก็แล้วกันนะฮะ

กรณีที่มีข้อความแชทระบุว่าเป็นข้อความสนทนานะครับ
ระหว่างสาวปริศนานามพอพาน

ซึ่งซาร่าอดีตภรรยาได้มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ว่าเรื่องข่าวของซาร่ามองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะ
เราได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ถามเข้าไป
เขาก็งงเราก็งงนะฮะ

คิดว่าเขาคงไม่เครียดนะฮะ

คิดว่าเขาคงชินกับการอยู่ในวงการนี้มานาน

เราไม่ก้าวไก่อยู่แล้วมันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ

ส่วนซาร่าเองก็มีคนคุยด้วยอยู่
แต่ยังไม่ได้มีสถานะที่ชัดเจนอะไรนะครับ

เรียกว่าดูพี่เขาอยู่
อื ม อืม อ่า
อีกเรื่องหนึ่งไอซ์ปรีชยา
นะฮะก็มีคนบอกว่าอุ๊ยไปทำปากมาใหม่

นางประสบอุบัติเหตุไม่ใช่เหรอใช่

จริงยอมรับนะเรื่องใบหน้าที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเนื่องจากไปประสบอุบัติเหตุ
มันก็เลยต้องไปทำศัลยกรรมใหม่หมดเลยทั้งหน้า

ก็ไม่ได้ทำให้มันอะไรเพิ่มมากขึ้นหรอก
แต่ปรับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันแบบว่ากลับมาดีนะคะก็เนี่ย
มันก็ประมาณหกถึงเจ็ดปีแล้ว
แล้วหลังจากที่ไอซ์รถคว่ำเนี่ยก็ต้องทำตา
ทำโหนกแก้ว

ทำตาทำปากทำจมูก คือนางลดความแบบหน้าแบบว่าหนัก
เละเลยใช่เหมือนคุณตังโมตอนนั้นไง

ไอซ์เนี่ยนะตอนที่ประสบบัติเหตุเนี่ย

มันก็คือทำให้แบบว่า
บางทีในเรื่องของการแต่งหน้าก็ช่วย

ฉันก็ยังเคยทาน ของมดดำเคยเป็นมาพักหนึ่งก็อย่างเงี้ยใช่ไหมเคยมาทำเป็นทำปาก
มาพัก เหมือนกับโดนอะไรตีปากมาแล้วปากอย่างเงี้ย ไม่เคย มดกัดบนปากบน ปากบนโอ้โอ้เลย โอ้งอยคอโอ้โอ้โอ้ อะไรกันเนี่ยเสพสัญญกรรม
ว่าเล่นเลยโอ้โหตายตายตาย แต่มดดำมดดำเขาไม่ได้ศัลยกรรมเขาไปโดนอะไรตีปากไม่รู้เขาเลยอยู่อย่างเงี้ย

เห็นแล้วเมื่อกี้นี้ ไม่ไม่ไม่แต่อย่างพี่ม้านี่ไม่ได้เสพติดสัญญกรรม
อย่างนี้น่าจะเกาหลีไม่ใช่หมอไทยเปล่าวะ

ฟิลเลอร์อยู่แล้วนางก็ฟินข้างล่างเห็นไหมล่ะฟิลเลอร์อยู่แล้ว
โอเคไปแล้ว สวัสดีครับ ลาดีกว่า